ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าในการติดตามตรวจสอบ
แล้วก็เอาผิดกับคนที่ไปถ่ายคลิปการมีเพศสัมพันธ์
ในพื้นที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านบางเขนในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
ก็เป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์ที่เขาจะเผยแพร่คลิปลามกอนาจารย์
คนที่ทำคลิปแล้วก็ส่งเข้าไปก็เหมือนกับจะมีรายได้ด้วย
ก็เลยดูกันอย่างแพร่หลายเลยนี่แหละนะครับดูกันทั้งโลกอะ
คนไทยนี่ก็สถิติดูเนี่ยโอ้โหไม่แพ้ชาติไหนในโลกอยู่เหมือนกันในเว็บไซต์เว็บนี้นะ
ล่าสุดเนี่ยคลิปนี้อย่างที่เราเล่าเมื่อวานก็เริ่มต้นจากเป็นภาพของคนที่ขับรถไป
ตอนกลางคืน แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวบางเขน
หลังจากนั้นชายหญิงที่อยู่บนรถก็ลงไปถอดเสื้อผ้ามีเพศสัมพันธ์กัน
แถวต้นปามต้นหนึ่งมีคนถ่ายคลิปให้
ไฟเฟย์ก็ยังเปิดอยู่เห็นไหมมีนิสิตนักศึกษาที่เข้ามาทำรายงงรายงาน
ออกกำลังกายทำกิจกรรมซ้อมนู่นนี่นั่นเขาก็ยังมีอยู่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวความคืบหน้าของสอนอบังเขนเนี่ยเราเล่าให้นะครับว่าเป็นยังไง
หลังจากเมื่อวานนี้พอปรากฏเรื่องเป็นคลิปขึ้นมา
ตำรวจเข้าไปจำลองพื้น จำลองเหตุกงเหตุการณ์ ใช่ใช่
ว่าเออมันใช่ต้นนี้ไหมเนี่ยนะฮะวันนี้เราไปคุยกับทางผู้ที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับ
นี่เป็นภาพที่พี่เข้าไปจำลองเหตุการณ์เมื่อวาน
ว่ามันจะใช่ต้นนี้ไหม สนามเทนนิสแบบนี้ไหมตึกนี้อาคารนี้หรือเปล่า
บางคนก็แซวพี่เขาบอกโอ้โหพี่จริงจังมาก
วันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้ไปคุยกับ
น้องที่เป็นนักศึกษาคนหนึ่งอยู่ชั้นปีสี่อายุยี่สิบสามปีนะฮะ
น้องเขาบอกว่าพอเห็นคลิปเนี่ยนะ ที่เขาแชร์กันดังกันเนี่ยที่เป็นข่าว
รู้เลยว่านี่คือมหาวิทยาลัยของเธอ
เพราะโซนแถวนี้เธอมาทำกิจกรรมอยู่กับเพื่อนเป็นประจำนะ
มาออกกำลังกายมาทำรายงานมาทำกิจกรรมอะไรของที่เรียนเขาเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นมันถือว่าเป็นเรื่องไม่เหมาะสมนะ แล้วเป็นเรื่องที่น่าอับอายมาก
แต่จุดจุดนี้มันเป็นจุดที่ค่อนข้างลับตาคน
กลางคืนเนี่ยไฟส่องสว่างกับกล้องวงจรปิดแถวนี้มันมีน้อยมาก
ก็เลยง่ายต่อการมั่วสุมแล้วคนก็มาแอบถ่ายคลิปมีเพศสัมพันธ์กัน
คือต่อให้มีคนขับรถผ่านมาตรงนี้นะน้องเขาบอกว่าก็ไม่เห็น
ก็ไม่เห็นว่ามีคนทำอะไรอยู่ ใช่ อ๋อมันเป็นมุมลับตา
แล้วก่อนหน้านี้นะเมื่อปีก่อนเธอบอกว่าประมาณสี่ทุ่ม
เข้ามาเอาของในห้องของชมรมตรงนี้มีห้องชมรมด้วย
อยู่ติดกับสนามเทนนิส ก็มากับเพื่อนต้องเดินผ่านช่องทางด้านหลังของตึก
ไม่ใช่ตรงจุดที่มีต้นปามเนี่ยที่พาคุณนฤทธิ์ไปดูเนี่ยนะฮะ
เจอผู้ชายสองคนรูปร่างสูงขาวกำลังมีเพศสัมพันธ์กัน
อยู่ที่หลังอาคารโอ้โหตอนนั้นตกใจมาก
ไอ้สองคนนั้นมันเห็นพวกเธอมันก็ตกใจ
ก็หยุดหยุดปุ๊บก็แล้วก็เดินแยกกันไป
พวกนี้มันก็เดินหายไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ไปแจ้งรอปภของทางมหาวิทยาลัย
แล้วก็บอกด้วยว่าควรจะเปิดไฟทิ้งไว้เลยนะไม่ควรปิด
คือเปิดทิ้งไปเลยทั้งคืนไม่ต้องกลัวเปลืองไฟ
ติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยอ่านักศึกษานิสิตที่เข้ามา
ทำรายงานมาเอาของในชมรมทำกิจกรรมจะได้ปลอดภัย
แต่สุดท้ายแล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกจนได้ พอหนูเห็นคลิปเมื่อวานเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่แปลกใจสำหรับหนูที่
เขาจะมาใช้สถานที่นี้เพราะเคยเจอมาก่อน แล้ว ที่หนู เจอ เป็นผู้ชายกับผู้ชาย ค่ะ เนี่ยค่ะด้านหลังด้านหลังเนี่ย ใช่ค่ะ แล้ว ทำกัน น่าจะคนเดียว แปลว่า ต้นไม้เหมือนกันเลยไหม ลักษณะคือยังไงอะก็เปลือยทั้งหมด แล้วเขาตกใจไหมฮะหรือ ว่าเขา หนีไหม ใช่เออเปิดแค่ท่อนล่าง เขา ก็ จริงๆเขาค่อนข้างจะเฉยมากแล้วเขาก็ยังเดินวนเวียนอยู่รอบชมรม

ใช่ค่ะหนูก็เลยคิดว่ามหาลัยควรจะมีมาตรการ

คิดว่าไม่น่าใช่เด็กมหาวิทยาลัย

แล้วก็มีผู้ที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราด้วยนะครับ
เขาเป็นนักกีฬาฟันดาบทีมชาติไทย
ชื่อว่าเรืองฤทธิ์แหเกิดหรือว่าโอ๊ต

เขาเคยเป็นนิสิตที่นี่
เรียนจบไปแล้วแต่ว่ายังกลับมาฝึกซ้อมดาบให้กับน้อง

มาดูรุ่นน้องที่ชมรมฝึกซ้อมกัน
บอกว่าจะมาช่วยรุ่นน้องฝึกซ้อมฟันดาบที่อาคารของชมรม

ผู้หญิงเล่าเนี่ยที่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
เหตุการณ์ตอนนั้นก็เป็นผู้ชายกับผู้ชาย

เรื่องแบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในพื้นที่มหาวิทยาลัย

ไม่ให้เกียรติมหาวิทยาลัยมาก
แล้วก็ควรจะเลิกได้แล้วพฤติกรรมแบบนี้

ตรงที่ว่าคือกล้าทำได้ยังไง
เราเคยเจอป่ะ?

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยตอนนั้นเป็นยังไงเจอตรงไหน ตอนนั้นก็ช่วง

เราซ้อมกีฬาอยู่แถวนี้
แล้วเราเดินจำเป็นต้องเดินกลับมาเอาของ

แล้วก็เดินมากับเพื่อนกับเพื่อน

ก็เจอเขากำลังแบบมีกิจกรรมกันอยู่
กล้องวงจรปิดในพื้นที่ทุกจุดเพื่อหาเบาะ
ติดตามตัวคนที่มาก่อเหตุแบบนี้อ่า
หนุ่มสาวคู่นั้นคาดว่าเป็นนักแสดงหนังโป๊ะ
นะฮะนักแสดงถ่ายคลิปโป๊ะที่คลิปจะไปเผยแพร่ตามเว็บไซต์
ตามกลุ่มลับต่างจากการตรวจสอบลักษณะรูปร่างสัดส่วนของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
พบว่าหญิงคนนี้มีคลิปโป๊เผยแพร่ในสังคมออนไลน์มากมายหลายครั้ง
มีหลายคลิปไม่ใช่คลิปนี้คลิปเดียวนะครับมีนักแสดงคนอื่นที่ตระเวนถ่ายทำบันทึกภาพ
ทำกิจกรรมมีเพศสัมพันธ์ตามสถานที่ต่างเนี่ย สามสี่คน สำหรับไอ้กลุ่มนี้นะ
แล้วก็ไปส่งเข้าเว็บไซต์แล้วก็จะได้งงได้เงินอะไรก็ว่ากันไป
ริมถนนบันไดทางขึ้นทางลงลิฟต์อาคารคอนโดสถานที่สาธารณะต่าง
ออเดอร์ที่ทางลูกค้าสั่งมา
พวกนี้มันจิตผิดปกติอยากดูแบบนี้ตรงนี้กล้าไหม
ถ้ามีเอาคลิปส่งมาเดี๋ยวได้เงินพอเอาคลิปไปลงมีคนมาดู
ก็ได้เงินเพิ่มขึ้นตามยอดวิวอะไรอย่างนี้
สนบางเขนกำลังประสานไปทางปอทด้วยนะครับ
พบว่าเว็บไซต์คลิปโป๊เหล่านี้ชาวต่างชาติเป็นผู้เผยแพร่นะครับ
แต่ก็มีคนไทยที่ทำคลิปแล้วก็ส่งไปด้วยนะครับ
มันก็มีทั่วโลกที่ส่งคลิปเข้ามาแบบนี้นะครับ
ซึ่งทางสนบังเขน ได้ประสานกับทางมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ
ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยยังไม่ได้มาแจ้งความแต่ตำรวจก็สามารถแจ้งความเอาผิดได้
เรื่องต้นแน่นอนก็คือเรื่องของการกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยเปลือยหรือเปิดเผยร่างกายหรือกระทำการลามกอย่างอื่น
โทษปรับไม่เกินห้าพันบาท อันนี้โทษอาจจะน้อย
แต่ถ้าปอทเขาเอาด้วยนะฮะแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องของการผิดพรบคอมพิวเตอร์
อันนี้จะโทษหนัก ไม่เกินห้าปีนะ ใช่มีโทษจำคุกด้วย
แล้วก็ปรับอีกรู้สึกจะเป็นแสนอยู่ นะ อ่า เนี่ยฮะ ใช่ ค่ะ เออต้องเอาให้หนักอะ อืม